ประชาชนถามกันเยอะค่ะว่าเมื่อไหร่เราจะมีบัตร
สำหรับการเดินทางที่ใช้ได้ทุกอย่าง
ทั้งรถทั้งเรือทั้งรถไฟฟ้าทั้งรถไฟใต้ดิน
คาดว่าจะสามารถใช้ได้ในช่วงสิ้นปีนี้
นายชัยวัดทองคำคูณผู้มนุยการสำนักนโยบาย
และแผนการขนส่งและการจราจรหรือสนข.
บอกว่าเดือนกรกฎาคมนี้ทางกระทรวงคมนาคม
จะเสนอแนวทางจัดตั้งบริษัทร่วมทุน
เพื่อบริหารจัดการเรื่องของระบบรายได้กลางของระบบตั๋วรวมค่ะ
จะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ภาครัฐจะถือหุ้นในสัดส่วนไม่เกินร้อยละห้าสิบ
ตอนนี้อยู่ระหว่างให้เอกชนผู้เดินรถไฟฟ้าทั้งสี่สาย
ปรับระบบการให้บริการและซอฟต์แวร์ของรถไฟฟ้าแต่ละราย
ที่จะนำมาเข้าร่วมระบบบริหารจัดการรายได้กลาง
ผู้อำนวยการสนขบอกว่าผู้ประกอบการต้องดำเนินการแบบนี้นะคะ
เชื่อว่าภายในปีนี้ประชาชนจะได้ใช้ตัวร่วม
ภายใต้ชื่อบัตรแมงมุมสำหรับรถไฟฟ้าทั้งสี่เส้นทางก่อน

ทั้งรถทั้งเรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือว่าสะดวกนะคะ
ส่วนรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ได้รับพระราชทานชื่อเส้นทาง
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าฉลองรัชธรรม
ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินเปิดการเดินรถอย่างเป็นทางการ
ในวันที่ หก สิงหาคมนี้ค่ะ